พบกับหมอหนุ่มซุปเปอร์ฮีโร่
ช่วยเด็กๆรักษาโรคฟัน

เต็มอิ่มกับหลากหลายเมนูเด็ด